ที่จะเล่าต่อไปนี้ตั้งคำถามก่อนค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้หนึ่งหลอนไหมสองกลัวไหมค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งมีการโพสต์เล่าเรื่องราวผ่านเฟซบุ๊ค
เขาบอกว่าจู่มีซองจดหมายปิดผนึก
ส่งมาที่บ้านเขาด้านหนึ่งเขียนชื่อและนามสกุลจริง
ส่วนอีกด้านหนึ่งเขียนว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
เขาก็พยายามย้อนคิดกลับไปว่าเอ๊ะเขาไปมีเรื่องกับใครอะไรตอนไหนนะคะ
เขาบอกว่าเจอแล้ววันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเขานึกออกแล้ว
เขาบอกว่าเขาขับรถไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
กำลังจะกลับเข้ากรุงเทพมหานครใช้เส้นทางคือโทเวนะคะ
ปรากฏว่าตอนที่ขับรถอยู่บนโทเวย์ค่ะ
เขาขับชิดขวาขับมาด้วยความเร็ว๑๖๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดี๋ยวบอกก่อนผู้ชายคนนี้ชื่อจริงก็คือคุณอนุรัติวิวัฒน์สมบัติ
คุณอนุรัติวิวัตรสมบัติค่ะเนี่ยคุณเห็นไหม
เขาบอกว่าแน่เลยไม่ใช่ปรายศนีย์ส่งมาแน่
เพราะไม่มีตราปริศนียากรใดทั้งสิ้น
อาจจะเป็นว่า ผู้ชายคนนั้นแหละที่มีเรื่องกับเขาบนโทนเวย์นั่นแหละ
เป็นคนเอาจดหมายมาหย่อนไว้ที่หน้าบ้านเขาเอง
ตอนนี้เขากลัวมากนะคำถามคือรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงได้ไง

นักข่าวของเราไปถามคุณผู้ชายคนนี้ที่โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยเล่าต่อนะคะ
ขับรถอยู่บนโทเวย์เขาขับชิดขวามา
ด้วยความเร็วสักประมาณ๑หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากนั้นก็มีรถเบ้นคันนี้แหละค่ะเป็นลักษณะออฟโรด
คู่กรณีขับมาเลนกลางตัดมาเลนขวา
เขาก็เลยตบไฟหน้าใส่ไปสองครั้ง
จากนั้นก็ขับจี้ต่อไปเพื่อให้เบนท์หลบทางให้
แต่รถเบ้นไม่ยอมหลบทางนะคะ เขาเองก็คือคุณอนุรัตน์เนี่ย
ก็เลยบีบแตร่ใส่ไปลักษณะคือสั้นสองครั้ง
แต่รถเบนท์ก็ยังไม่หลบทีนี้แหละประเด็นอยู่ตรงนี้
เขาก็เลยบีบแตรยาวเลยคุณนึกออกไหม
เวลาถูกแบบบีบแต่ใส่ยาวแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนเลนกลาง
เพื่อที่จะแซงแต่ระหว่างที่แซงรถเบ้นคันดังกล่าวก็
เหยียบคันเร่งใส่เพื่อไม่ให้แซงอีกลักษณะคือกวนกัน
ง่ายนะ ตอนนั้นคุณอนุรัติบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร
เพราะก็ไม่ได้อยากมีเรื่องก็เลยขับไปเรื่อย
จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะพอถึงด่านจ่ายเงินช่วงดินแดง
รถเบนท์คันนี้ออฟรถคันนี้นะคะจ่ายเงินเสร็จ
แล้วขับมาดักหน้ารถของตัวเองเลยเปิดกระจกเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
เปิดกระจกรถลงมาแล้วก็พูดด้วยเสียงนุ่มนวลด้วยนะ
เดี๋ยวคืนนี้ไปหาเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรอีกนะไม่ได้คิดมากด้วย
คุณอนุรัติบอกขับไปบ้านกลับไปแล้วแต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น
มีจดหมายมาเสียบไว้ที่หน้าบ้านพร้อมกับจ่าหน้าซอง
ชื่อนามสกุลของคุณอนุรัติแบบนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขียนว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
ซองมีอะไรคุณรู้ไหมมีรูปรถของคุณอนุรัติ
เนี่ยคันนี้ คุณถึงบางอ้อหรือยังว่าใครส่งมา
เขาตกใจนะคะว่าทำไมถึงผู้ชายคนนี้ที่ขับรถเบนท์ออฟโรดเนี่ย
รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงรู้ที่อยู่ ทั้งที่ว่าเจอกันบนถนนเท่านั้นนะคะ
รับนะคะว่าหลังจากที่ได้จดหมายแล้วก็กลัวกลัวผู้ชายคนขับรถเบนท์นี้
ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่คนธรรมดาถึงสามารถไปหาข้อมูลเหล่านี้ได้
ส่วนใหญ่จะเป็นใครคุณที่มีข้อมูลเหล่านี้
คนที่อยู่ในกรมการขนส่งทางบกไหมใช่คนที่อยู่เกี่ยวกับขนส่งไหม
ต้องมีสาย เออตำรวจไหมนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณอนุรัตน์ดูนะคะ
พอมาลงทางด่วนปุ๊บเสียเงินค่าจ่ายค่าทางด่วนดินแดงเพื่อที่จะไปดาวคนอง
เขาก็ขับรถมาดักหน้าแล้วเขาก็พิมพ์เหมือนในฟองกระดาษสีขาวครับ
พิมพ์เขาพูดว่าจะแบบนี้เลยครับเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
ใช่คือเปิดกระจกออกมาคุยกับเราเลย
ใช่ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปหา แล้วก็ขับรถแยกย้ายกันไป
อายุประมาณน่าจะราวสามสิบผมยาวพี่ผิวขาว
ในรถเขาอะมีเด็กหนึ่งคนแล้วก็แฟนเขาหนึ่งคนเป็นสาม
แต่ในรถผมก็มีเด็กสาวหนึ่งคนแล้วก็แฟนนะครับเหมือนกัน
คุณอนุรัติบอกว่าในเมื่อกลัวแบบนี้นะคะก็เลยมีการไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สอนอเทียนทะเลแล้วนะคะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของตนเอง
แล้วก็ครอบครัวที่สำคัญตอนนี้ถามว่าใจลึกอยากรู้ไหม
ว่าใครเป็นคนส่งจดหมายนี้แล้วทราบเรื่องของชื่อที่อยู่ที่บ้านได้ยังไง
คุณอนุรัติบอกว่าอยากรู้อยากรู้มากนะคะ อืม หลอนเหมือนกันนะ